สวัสดีครับ

เองไม่ว่าก็ค่อยทำแต่คณะต่อไปก็เรียนกันมาทำไปสอนบางครั้งเขาก็เชิญไปสอนที่โรงเรียน ก็สอนด้วยให้ก็เลยเอาขี้วัวที่อยู่กองเนี่ยค่ะย้ายไปไว้ข้างนอก แล้วทีนี้บางส่วนเป็นเป็นปุ๋ยที่แตกถุงลูกของหนูออกไปไว้ข้างนอกคนเดียว ทำเองปรับใหม่หมดเลย เดี่ยวแล้วค่ะเดี่ยว

เนี่ยไม่เกิดขึ้นในชุมชนเราบ้าง ก็เลยตัดสินใจเลยค่ะ สิบสาม ไร่นี้แหละ จะทำเป็นแหล่งเรียนรู้แบบวิถีบ้านๆตามรอยเท้าพ่อ แล้วให้คนเข้ามาศึกษาดูงาน ไม่ได้มากก็น้อย ขอให้เราได้ถ่ายทอดออกไป เหมือนกับเราที่เราไปดูงานที่อื่น เราก็อยากให้คนที่อื่นมาที่บ้านเราบ้าง สิ่งดีๆแบบนี้ในชุมชนเราทำไมไม่เกิดขึ้น เริ่มจากตัวเราเลยค่ะ